พร้อมที่จะประชุมในระดับผู้นำแล้วนะครับ
ขณะที่ทุกสายตาก็จับจ้องไปยังสุนทรพจน์ของสองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ
อย่างจีนแล้วก็สหรัฐที่พูดถึงความร่วมมือระดับนานาชาติในอนาคต

เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโข ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองดานังประเทศเวียดนามครับ
สถานที่นี้ถือได้ว่าวันนี้ถูกจับตาจากคนทั้งโลกครับ
เพราะว่ามีผู้นำจากหลายชาติมาร่วมเวทีนี้ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ที่ใช้เวทีนี้ในการพูดถึงยุทธศาสตร์ใหม่ที่มีต่อเอเชีย
พร้อมระบุว่าสหรัฐจะยึดตามนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน
เช่นเดียวกับทุกประเทศที่ควรคำนึงว่าประเทศตัวเองควรต้องมาก่อนด้วย
ฉะนั้นความร่วมมือในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกต่อจากนี้
จะต้องเป็นไปอย่างเท่าเทียม
Work together to strengthen the bonds of friendship and commerce between all of the nations of the Indo-Pacific, and together to promote our prosperity and security. At the core of this partnership, we seek robust trade relationships rooted in the principles of fairness and reciprocity. ก่อนหน้านี้มีข้อสังเกตจากหลายฝ่ายนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐเปลี่ยนแปลงการใช้คำว่า
เพื่อเพิ่มความได้เปรียบจากจีนที่ดูเหมือนจะมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้มากขึ้น

ปีเตอร์เหวียนชาวเวียดนามที่ไปอยู่ในสหรัฐ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชนในสิงคโปร์
ที่จะทำให้ภูมิภาคเติบโตไปพร้อมๆกัน
Been developing for a very long time. It's just now Trump has put a name to it. And I think that's a great move by Trump. I think it's a great move to bring together the entire region. And I would love to see it develop more because it would just bring more inclusive growth to the entire region. โดยหลังการกล่าวของประธานาธิบดี
ก็ต่อด้วยสุนทรพจน์ของนายสีจิ้นผิง
ประธานาธิบดีจีนแทบจะทันทีนะครับ
โดยเขาระบุว่าโลกาพิวัตรเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว
จะไม่อาจหวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้
ดังนั้นควรจัดการให้ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างสมดุล

โดยจีนพร้อมเปิดกว้างความร่วมมือ
โดยเฉพาะโครงการเส้นทางสายใหม่ยุคใหม่
และการพัฒนาในด้านต่างๆร่วมกัน
นอกจากในสีจิ้นผิงและประธานาธิบดี
ทรัมป์ที่เดินทางถึงเวียดนามแล้วนะครับ

นายกรัฐมนตรีของไทยก็ถึงเมืองดานังแล้วเช่นกัน
โดยก่อนหน้านี้ในดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดเผยถึงการหารือเบื้องต้นนะครับว่า
การลงทุน สนับสนุนความร่วมมือจากหลายชาติที่ครอบคลุมทุกฝ่าย
โดยเมื่อค่ำที่ผ่านมาเวียดนามในฐานะเจ้าภาพ
ซึ่งนอกจากประเด็นเศรษฐกิจแล้ว
ประเด็นการเมืองความมั่นคงและประเด็นระหว่างประเทศ
ก็เชื่อได้ว่าผู้นำชาติต่างจะหยิบยกขึ้นมาหารือด้วย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทะเลจีนใต้นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์

ขณะที่ก่อนหน้านี้มีรายงานจากรัฐบาลรัสเซียว่า

และนายโดนัลดทรัมป์ประธานาธิบดีสาวรัฐ
วันนี้มีรายงานล่าสุดจากธรรมเนียบขาวปฏิเสธนะครับว่า
ทั้งสองจะไม่ได้พบกันในเวทีนี้ครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากเมืองดานังประเทศเวียดนามครับ